ลำกลอนนี้จะเป็นบทร้องที่เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดที่ให้ความบันเทิงกับผู้ชมด้วยภาษาการร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาษาไทยถิ่นอีสาน
ซึ่งเนื้อหาของบทร้องเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวัน
และให้ข้อคิดเตือนใจซึ่งเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคติธรรมเพื่อใช้เป็นคำสอน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน